คุณผู้ชมฮะวันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
ต่อเนื่องสำหรับเรื่องของการปราบปรามพวก
ใครเปิดบัญชีม้าโทษสูงแน่เพราะบัญชีม้าถ้าหยุดได้
ถือว่าเป็นการหยุดช่องทางการเงินและหยุดช่องทางหลอกลวง
วิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่า
ถึงแม้เราจะมีพระราชกำหนดกำลังจะประกาศใช้
เป็นพระราชกำหนดที่เอามาปราบปรามป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่แหละ
ตอนนี้รอว่าลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่ก็ประกาศใช้
และถึงแม้ว่าจะประกาศใช้แล้ว กำหนด
กำหนดโทษคนทำผิด ที่ไปเปิดบัญชีม้า ให้รุนแรงแค่ไหน
ก็ไม่มีความหมาย ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายไม่เอาจริงไม่เอาจัง
นี่ผมขีดเส้นใต้ค้างไว้อย่างนี้ เพราะว่า เราได้เห็นประสบการณ์ที่ผ่านมา
อย่างที่บอกก็คือว่า บ้านเรามีจุดอ่อน ตรงการบังคับใช้กฎหมาย
เรามีกฎหมายที่เข้มแข็งมากมาย แต่ถ้าบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็ง
ตัวกฎหมายก็ทำอะไรใครไม่ได้มันก็นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ
มันขึ้นอยู่กับการบังคับใช้กฎหมายแต่เอาเถอะ มาถึงวันนี้เช้าวันนี้เนี่ย
พอจะมีความหวังแล้ว ว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจะได้รับการดูแลปฏิบัติอย่างจริงจัง
เพราะมันจะมีองค์กรขึ้นมารองรับ มีเจ้าภาพว่าอย่างนั้นเถอะ
รับค่าจ้างเปิดบัญชีม้าแค่ห้าร้อยแต่ถ้าจับได้โดนปรับตั้งสามแสน
เพื่อกำหนดลักษณะที่เป็นพฤติกรรมต้องสงสัยในการโอนเงิน
ถ้าตรวจพบจะสามารถอายัดบัญชีและหยุดการทำธุรกรรมเพื่อรอการตรวจสอบได้ เป็นเวลาเจ็ดวัน
แล้วถ้าพบว่า ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่มิจฉาชีพ
ไม่ใช่บัญชีม้าอ้าวปล่อยให้ทำธุรกรรมต่อไปได้
แต่ถ้าพบว่าเป็นบัญชีที่มีปัญหาเป็นบัญชีม้า
ก็จะสั่งปิดและดำเนินคดี แล้วจะเพิ่มอำนาจนี้
จะทำให้กระทรวงสามารถป้องกันและ แก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ได้ทันที
นี่ ฉะนั้นความหวังจึงฝากไว้กับคณะกรรมการ
แต่การทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการเนี่ย
มันจะไม่มีเจ้าภาพชัดเจนเท่าไหร่
มันต้องมีสำนักงานเลขา มันจะต้องมีฝ่ายขับเคลื่อน
ถ้ากรรมการมาประชุมกันนานๆประชุมกันทีประชุมกันแล้วก็แล้วไปแล้วก็
มันก็ไม่มีประโยชน์ นั่นเรื่องของเจ้าภาพ
ทีนี้เรื่องของบทลงโทษ
ที่บอกว่าเตือนอย่าโลภรับค่าจ้างห้าร้อยอาจจะโดนปรับสามแสนเนี่ย
รัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยแก้ปัญหาการหลอกลวงออนไลน์
รวมถึงอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ
โดยเฉพาะการระงับยับยั้งการโอนเงินผ่านบัญชีม้า
ซึ่งต่อไปผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าจะมีความผิดตามกฎหมาย
ฟังนะครับโทษนะจำคุกสามปี ปรับตั้งสามแสน
แล้วถ้าพบว่ามีการใช้บัญชีม้าในการโอนเงินของคนร้ายหรือมิจฉาชีพ
ก็จะสามารถอายัดบัญชีและหยุดการโอนเงินในทุกบัญชีที่เกี่ยวข้องได้
นี่ อำนาจใหม่ ธนาคารทำได้เลย
และนอกจากการปราบปรามแก๊งเปิดบัญชีม้าแล้ว
กฎหมายฉบับนี้ยังครอบคลุมถึงเรื่องซิมผี
ซิมผี ที่ไปซื้อ มาจากค่ายมือถือทั้งหลายเนี่ย
ก็จะมีความผิดเหมือนกัน เหมือนกันกับการใช้บัญชีม้านี่แหละ
รัฐมนตรีชัยวุฒิจึงขอเตือนประชาชนและคนที่ไปลงทะเบียนมือถือ
แล้วให้ผู้อื่นใช้เนี่ยฟังไว้นะ
ไปลงทะเบียนมือถือแล้วให้ผู้อื่นใช้เนี่ย
จะมีความผิด โทษจำคุกตั้งสามปี ปรับตั้งสามแสน
มันไม่คุ้มอะ เพราะว่าเวลาไปเปิดรับจ้างเปิดบัญชีม้านี่
เขาให้ห้าร้อยพังบ้างพันหนึ่งบ้างสองพันบ้าง
แต่ว่าจะมาเจอโทษปรับสูงสุดถึงสามแสน
แล้วยังเป็นคดีความด้วย นี่คือโทษตามตัวบทกฎหมาย
ฉะนั้นหนึ่งถ้าผู้ใช้กฎหมายเอาจริง
โทษสูง และลงโทษตามกฎหมายจริง
คือกฎหมายแรง ผู้รักษากฎหมายเอาจริง

ทีนี้ส่วนการ ปราบปรามจับกลุ่มต้นตอของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ต้องเดินหน้าลุยกันต่อ
คนพวกนี้เนี่ยท่านจำได้ไหมครับที่ผมเคยมาสัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้องว่า เขาไปทำงานอยู่ที่กัมพูชา
แล้ววันหนึ่งก็ถูกกดดัน ให้กลับมาเมืองไทย
ตอนนี้ที่กลับมาเมืองไทยเนี่ย ถูกออกหมายจับอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก คน
เมื่อวานนี้ ไปจับมาได้อีกคนหนึ่ง ชื่อนายวิทยวัฒน์ ฉัตรชดานุกูล
เขาชื่อชื่อเรียกกันว่าตั้มเทียนทะเล

นี่ก็คือ เป็นคน พูดจาโทรศัพท์หลอกลวงให้เหยื่อติดกับหลงเชื่อ
คนนี้แหละ หลอกลวงในรูปแบบต่างเยอะ
แล้วก็หลอกลวงในรูปแบบที่ ปลอม ให้ว่ามีผู้หญิงหน้าตาดีมีฐานะ
เพื่อล่อใจให้คนที่โลภ ไปลงทุน ที่ที่ที่ใช้กันบ่อยก็
คือลงทุนซื้อขายเงินตราต่างประเทศ อันนี้หมดตัวกันไปเยอะ
ไอ้นายนายคนนี้ล่ะนายตั้มเทียนทะเลเนี่ยตัวการเนี่ย
ก็ติดกับติดลมหมดเนื้อหมดตัว ก็เพราะคนพวกนี้
มีข้อมูลฟังข้อมูลที่ที่เขาสารภาพกับตำรวจหน่อยนะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกาปีหกสี่ถึงกลางกรกฎาหกห้า
เขาสามารถ หาเหยื่อให้กับกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลวงให้รัก
หลอกให้ร่วมลงทุน ได้ทั้งหมด สิบสอง ราย
ในจำนวนสิบสองรายที่ส่งต่อให้คนร้าย ไม้สอง
ไปหลอกลวงเหยื่อต่อเนี่ย ปรากฏว่าคนร้ายไม้สองสามารถหลอก
เหยื่อต่อจนสามารถหลอกให้ผู้เสียหาย โอนเงินสำเร็จสี่ราย
ความเสียหายสี่รายเนี่ย เจ็ดแสนบาทโอ้โหเยอะนะครับ
แล้วความเสียหายรวมกันเนี่ยกว่าสามล้าน
ทีนี้สำหรับบรรดาเหยื่อที่มาตกหลุมรัก กลลวง ผู้ต้องหาไม้แรกส่วนใหญ่
เป็นใครมั่งครับ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับ
เป็นพ่อค้าครับ เป็นข้าราชการครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เอ้า ตำรวจยังโดนเลยครับ อย่างที่บอกอะ
นี่เป็นหนึ่งในยี่สิบหกราย ที่ ถูกออกหมายจับแล้ว
ที่เหลือตำรวจพีซีทีต้องไปหลอกลากคอเอามาเข้าคุกกันต่อ
ให้มันสะสมกับสิ่งที่ก่อขึ้น คืออย่างน้อยก็เพื่อให้คนที่ตกเป็นเหยื่อ
หมดเนื้อหมดตัว เขาจะได้สบายใจที่ได้เห็นคนพวกนี้
ถูกลงโทษ แต่ถ้าคนพวกนี้ยังลอยนวลอยู่ได้
คนที่ถูกหลอกเขารู้สึกเจ็บใจอันนี้ก็สำคัญนะครับ
ให้ตำรวจเอาจริงเอาจัง ไปลากคอมาเข้าคุกให้ได้
ทั้งหมดในยี่สิบหกรายเมื่อวานซืนเนี่ยจับไปได้แล้วหนึ่ง
อ้าวเหลืออีกยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนี่ย ต้องเอาจริงเอาจัง
ฉะนั้นทั้งหมด กฎหมายออกมาแล้ว
ธนาคารพร้อมจะจะปฏิบัติตามกฎหมาย ธนาคารแห่งประเทศไทย
ออกมากำกับดูแลให้ธนาคารให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ธนาคารไหนทำเฉยไม่ให้ความสำคัญ
คิดแต่จะให้เขาไปเปิดบัญชีแม้กระทั่งบัญชีม้า
ก็ยังรู้สึกว่ายินดีให้เขาทำทั้งหมดเนี่ย
มันจะเดินทางมาถึงจุด หนังใกล้จบแล้วครับ
ผมเชื่อว่าจากนี้ไปอีกไม่นาน กระบวนการหลอกลวงแก๊งคอนเซนเตอร์
จะถูกตัดขาตัดมือตัดเท้า ในที่สุด
ทุกอย่างก็ก็จะเดินต่อไม่ได้อันนี้เป็นความหวังครับ
ฉะนั้นดูทั้งกฎหมายที่มีความรุนแรงดูการเอาจริงเอาจังของแต่ละฝ่าย
เอานะเราก็เชื่อว่ากระบวนการหลอกลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์
มันจะหมดไปในเร็ววัน ก็มีความหวังครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ